ตื่นตาแปลกใจและเพลิดเพลินไปกับเรื่องราวที่เราไม่คุ้นชิน
นี่แหละ โอ้โห ไทยแลนด์

เป็นแหล่งขึ้นชื่อเรื่องงานฝีมือแบบล้านนาอยู่แล้ว
วันนี้ผมพามาเที่ยวชุมชนแห่งหนึ่งที่เรียกตัวเองว่าชุมชนโหลงหิมคาว
ซึ่งเป็นย่านการค้าเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยคนรักงานศิลปะและงานทำมือ
มีร้านรวงต่างๆ มากมาย
แต่วันนี้พิเศษเพราะผมจะพามาดูเรื่องราวของ
ผ้าสองวัฒนธรรมที่โคจรมาเจอกันที่ชุมชนแห่งนี้ครับ
วัฒนธรรมแรกที่พามาชมก็ต้องผ้าในวัฒนธรรมล้านนา
กับงานผ้าฝ้ายย้อมคลามที่ร้านฝ้ายเปลือกไม้แห่งนี้ครับ
ที่โหลงฮิมคาวนะครับผมจะมีศิลปะจากหลาย ๆ วัฒนธรรมทั่วโลกเลยนะครับ

แล้วที่นี่นะครับจะเป็นการปักเย็บแบบพิเศษมากเลย
จะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวไปคุยกับเจ้าของร้านกันเลย

คุณแม่อำภูครับร้านนี้มีศิลปะพิเศษยังไงกับเสื้อผ้า

จะเป็นงานที่ใช้ผ้าฝ้ายย้อมสีธรรมชาติ
ก็คือใช้ใบครามค่ะมาหมักแล้วก็ย้อม

เอาเอาผ้าฝ้ายนะครับ มาทำเป็นสีน้ำเงินก่อนนะครับ ใช่ค่ะใช่
โดยการย้อมย้อมแบบธรรมชาติด้วยนะครับผม
แล้วการปักเย็บล่ะครับที่พูดถึงการปักนี่คือจะเป็นการใช้มือด้นค่ะ ใช้เข็มเย็บค่ะ ไปทีละเส้นเล็กๆนะคะ ก็จะประกอบกันเป็นหนึ่ง ลาย จะทำ เองหมดใช่ ครับ โอ้โ ห handmade หมดเลย ถ้าทำอีกตัวหนึ่งก็อาจจะไม่
ร้านนี้นอกจากใช้การย้อมสีธรรมชาติที่หายากแล้ว
ยังเพิ่มคุณค่าด้วยงานปักลายด้วยมืออีกด้วย
ทำให้เสื้อแต่ละตัวเป็นของที่มีเพียงชิ้นเดียวในโลก
ไม่มีงานที่ซ้ำกันเหมือนเสื้อในโรงงานแน่นอน

ทำไมถึงต้องต้องใช้มือหมดขนาดนี้ครับ

แล้วอีกอย่างเราอยากจะสืบทอดศิลปะวัฒนธรรมที่มีตั้งแต่เดิม
ให้คนรุ่นใหม่ได้รับรู้ด้วยค่ะ
ถึงร้านนี้จะขายเสื้อแต่มีเสื้อตัวหนึ่ง
ที่ขอซื้อราคาเท่าไหร่ก็ไม่ขาย
เพราะอะไรไปฟังคุณก้ามปูเล่ากันครับ
ตัวนี้จะเป็นกิโมโนลายไก่ฟ้านะคะ
ที่เห็นอยู่จะเป็น มีลวดลายปักแบบซ้อนเข็มค่ะ
จะเห็นว่าการปักนี่แน่นมากเลยค่ะ
เคยมีลูกค้านะคะมาขอซื้อราคาเลทสองหมื่นอะไรเงี้ยค่ะ

เสื้อตัวนี้ใช้เวลาทำทั้งหมดอยู่ หก เดือนค่ะ

กับลวดลายที่เกิดจากการปักเข็มทีละนิดทีละนิด
กลายเป็นลายเต็มผืนผ้าแบบนี้

นี่แหละครับความทุ่มเทในงานผ้า
กลายเป็นสมบัติล้ำค่าเกินกว่าจะตัดใจขายได้

ก็ใช่ว่าจะมีแต่เสื้อสำหรับสาวๆเท่านั้น

โอเค อันนี้จะเป็นเสื้อผ้าผู้ชายนะครับผม
อันนี้ผมก็เดาว่าน่าจะใช้เวลานานเหมือนกัน
อันนี้ก็เป็นหลายทิศเหมือนกันไหมครับ
อันนี้ประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะ
อันนี้อาทิตย์หนึงทำไมถึงใช้เวลาน้อยกว่าล่ะครับ
เพราะว่าอันนี้จะเป็นการปักที่เป็นพื้นฐานเบสิกกว่าค่ะ
ถ้าเป็นอย่างเป็นตัวนู้นก็จะมีการร้อยกระดุมการทำอะไรเงี้ย อื

ผมอดไม่ได้ที่จะขอให้คุณก้ามปูลองปักผ้าให้ดูหน่อย

ปกติเลยที่พิเศษคือ
ลวดลายที่ออกมานะครับเวลาปัก

ในโลกนี้เหมือนผมแล้วเนี่ย

เลยนะครับที่มาให้ผมเห็น

ได้ดูได้ฟังแล้วก็เห็นเลยว่า
ปักผ้าเนี่ยต้องใช้ทั้งจินตนาการและความอดทนมาก

ผู้หญิงคนนี้หลงรักงานผ้าทำมือ

และผมก็เริ่มจะหลงเธอแล้วครับ แต่ยังครับนี่แค่ร้านแรกกับผ้าในวัฒนธรรมล้านนา ที่ผสมผสานกับสไตล์แบบ
เข้าไปได้อย่างลงตัว ยังมีอีกร้านหนึ่งที่ต้องไปให้ได้
เพราะเขามีผ้าในวัฒนธรรมญี่ปุ่น
ที่ผสมผสานกับเสื้อแบบล้านนา
จะเป็นยังไงตามผมมาเลยครับ
ท่านผู้ชมผมมาถึงร้านสุดท้ายของเราแล้วนะครับ

แต่ว่าเป็นการย้อมสีแบบญี่ปุ่น
อ่านี่ครับดูดูลายข้างหลังผมนะครับ

ผมว่าเราเข้าไปคุยกับเจ้าของร้านกันนะครับว่า

ถึงแล้วครับร้านอดามันมัดย้อม
ซึ่งมีความพิเศษตรงที่เทคนิคการย้อมผ้า
ซึ่งเขาบอกว่าเป็นการย้อมผ้าในแบบญี่ปุ่น
จะเป็นยังไงและแตกต่างจากการย้อมผ้าแบบไทยๆแค่ไหน

การย้อมสีแบบญี่ปุ่นนี่เรียกว่ามัดย้อมชิโบริค่ะ
คือการใช้อุปกรณ์ค่ะ อุปกรณ์ประกบกับผ้าแล้วก็ย้อม
ชิโบริเป็นภาษาญี่ปุ่นที่ใช้เรียกเทคนิคการย้อมผ้า
ด้วยการประกบไม้ก่อนนำผ้าลงไปย้อมสีนั่นเองครับ
จะว่าไปก็คล้ายๆกับการทำผ้าบาติกที่ใช้การมัดผ้าก่อน
แต่นี้เป็นการใช้ไม้ในรูปทรงต่างๆแทน
จะมีขั้นตอนอย่างไรให้พี่ยาเป็นคนสอน
ส่วนผมแน่นอนครับเป็นลูกมือและลูกศิษย์
ที่จะลองทำผ้าแบบชิโบริสักผืนในวันนี้
ขั้นตอนการย้อมผ้าแบบชิโบริ เริ่มจากการพับผ้าซะก่อน
พับครึ่งค่ะ พับครึ่งครับ
แล้วก็พับอีกครึ่งนึง พับอีกครึ่งนึง
Step สองนะครับผมยังโอเคอยู่
จากนั้นก็นำไม้รูปทรงที่เราเลือกมาประกบสองด้าน
แล้วรัดให้แน่นด้วยไม้หนีบและหนังยาง
วิธีมัดนะคะ ใช้หนังสักสองเส้น มัดให้แน่น ครับ
เทคนิคการมัดแบบชิโบรินะครับผม

แต่จะเป็นการหนีบแล้วบีบมากกว่าถูกไหมครับผม
ขั้นตอนต่อไปเป็นการย้อมค่ะ
สิ่งแรกที่น้องต้องทำคืออะไรครับ ตีฟองก่อนค่ะ
ตีฟองนะครับผม ให้อากาศเข้าไปอยู่ในน้ำ
เอาผ้านั้นมาเลยค่ะเอาจุ่มน้ำเปล่าค่ะ

จุ่มน้ำเปล่าแล้วไล่อากาศออกมา
ผ้าต้องไล่ทุกๆอันที่ที่ไม่ได้โดนหนีบ
จากนั้นก็นำไปแช่น้ำเพื่อไล่ฟองอากาศออกเสียก่อน
นี่เป็นเคล็ดลับสำคัญเลยนะครับที่พี่ยาบอกผม

เรียบร้อยแล้วค่ะ โอเคโอเค

อันนี้ค่ะนี่คือด่างมันนะคะ ต้องเอาด่างออกมาให้หมดก่อน
ผ้าจะค่อยๆทำปฏิกิริยาเคมี
แล้วเปลี่ยนจากสีเขียวเข้มเป็นสีน้ำเงินคราม
นี่ครับลองสังเกตดูบางจุดนะครับ
ที่มันเริ่มแห้งแล้ว มันจะเปลี่ยนจากสีเขียว
กลายเป็นสีน้ำเงิน จุดนี้ จุดนี้
เราก็เอาผ้าไปแกะไม้ออกแล้วล้างน้ำ

โอ้ตรงนี้ขาววอกเลย
ล้างน้ำหนึ่งน้ำสองแล้วก็บีบให้หมาด

นี่ครับ โอ้โห ไหนดูนี่ขอเทียบดูหน่อย
โอ้โห ของอาจารย์กับของลูกศิษย์นี้ใกล้เคียงกันนะครับ

แป๊บเดียวก็แห้ง ห้านาทีไม่ถึงอะ
ดูสิครับสีค่อยเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินเข้มขึ้นเรื่อยเลยครับ
นี่แหละครับผ้ามัดย้อมสไตล์ชีโบริของผมนะครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้วสวยมากเลยนะครับ
ของอาจารย์ก็สวยนะครับผมของลูกศิษย์ก็สวยไหม

และสิ่งที่ผมประทับใจที่สุดคือว่า
เสื้อผ้าแต่ละชิ้นนะครับจะเป็นเสื้อผ้าไทย

เอาสองวัฒนธรรมมาเจอกันนะครับผม

แล้วก็ขอบคุณร้านอันดามันมัดยอมนะครับผม
เป็นไงครับ ฝีมือการย้อมผ้าแบบชิโบริผืนแรกในชีวิตของผม
สวยอาจจะไม่มาก แต่ความภูมิใจนี่ล้นเหลือเลยครับ
นี่แหละครับเสน่ห์ของการได้ลงแรงสละเวลา
ทำอะไรสักอย่างด้วยมือของตัวเอง
มันได้ความภูมิใจ และได้ของที่เราพูดได้เต็มปากเลยว่า
มีชิ้นเดียวในโลก ถ้าใครรักงานฝีมือเหล่านี้
ชุมชนโหลงฮิมคาวเป็นอีกที่หนึ่งที่คุณไม่ควรพลาดครับ
วันนี้นะครับผมประทับใจมากเลยที่ได้มาชุมชนโลงฮิมคาวนะครับผม
เป็นชุมชนเล็กๆที่ผมบอกได้เลยว่ามีเสน่ห์มากเลย
จุดแรกที่ผมได้ไปเนี่ยก็คือตลาดโอ้โห
ตลาดอันนี้นะครับอาจจะเปิดแค่วันเสาร์เก้าโมงถึงสองโมงนะครับผมแต่ภายในไม่กี่ชั่วโมงที่เปิดเนี่ยเป็นตลาดที่น่ารักมากเลย
เพราะว่ามีของแบบอาหารอร่อยขายเยอะเลยนะครับ
ตลาดอันนี้อยู่ภายใต้ต้นไม้ต้นใหญ่
ซึ่งทำให้ทุกอย่างร่มรื่นมาก

ชีวิตสมัยก่อนเป็นยังไงอันนี้ก็แปลกดี

ไม่ว่าจะเป็นเสื้อเป็นชุดที่ใส่
หรือว่าเป็นของเก่าที่อยู่ใน

ได้เรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมของผ้า

ไม่ว่าจะเป็นการย้อมสีแบบธรรมชาติ

แล้วก็การมัดย้อมแบบญี่ปุ่น
ที่เรียกว่าชิโบรินะครับผม

โอ้โหไทยแลนด์